คุณผู้ชมคะกลับมาดูบรรยากาศสงกรานที่ศรีลมกันหน่อยนะคะ
ปีนี้ศรีลมจัดไม่ได้มีการปิดถนนให้ลงไปเล่นน้ำกัน
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าตรงฟุตบาทเนี่ยคึกคักให้คุณผู้ชมดูภาพเลยค่ะ
นี่คือตอนนี้ศรีลมเขาทำฟุตบาทไว้เรียบร้อยสวยงามเลยนะ
ครับ ก็เป็นที่เล่นสงกรานต์คึกคักทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเดินกันเต็มเลยนะคะ
เทศกิจเนี่ยต้องเอารั้วเหล็กมากั้นเอาไว้นะคะตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะคุณผู้ชมครับ
สภาพแบบนี้นะคะบรรยากาศแบบนี้ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเล่นน้ำกันอย่างคึกคักทีเดียวนะคะ
ตรงทางเดินหรือว่าฟุตบาทส่วนที่เป็นหน้าอาคารหรือหน้าร้านค้าของเอกชนก็อย่างนี้ค่ะ
จะมีคนไปเล่นน้ำเต็มไปหมดแต่ว่าก็ต้องเน้นย้ำนะคะ
นโยบายสี่ปอของกทมก็คือห้ามเล่นแป้ง ห้ามปืนนะคะห้ามแต่งตัวโป๊ อืม
แล้วก็ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ห้ามเดินถือเครื่องดื่มขณะเล่นน้ำด้วย
ถ้าดื่มในร้านก็ทำได้ตามช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ
หมายถึงแอลกอฮอล์นะคะเนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศสีลมวันนี้ค่ะ